ค่ะ อ่าเขาก็มาตัดโค้นต้นมะม่วงนะครับ
นี่พอตัดเข้าไป ปรากฏว่าไปเจอพระแก้วนะฮะ
พระแก้วมรกฏจินดาสีเขียว ฝังอยู่ในต้นมะม่วง
โอ้ อุ้ย ค่ะ นี่ฝังอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ แบบแน่นเลยนะครับ
อ่านี่ฮะก็ต้องค่อยนำออกมานะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ได้ว่าอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ โอ้นี่ฝังอยู่เลยเห็นไหมรอยคาไม้เลยอะค่ะ
อยู่ในต้นมะม่วงเลยนะฮะเป็นพระแก้วมรกฏที่มีขนาดความกว้าง
หน้าตักแปดสิบเซนติเมตรสูงสิบเมตรนะฮะ สูงสิบเซนติเมตรนะครับ
ต้นมะม่วงเนี่ยถูกโค้นลงมานะครับ แล้วก็เจ้าวาดวัดหนองสัง
ต้นมะม่วงนะที่ขนาดความกว้างแปดสิบเซนติเมตรแล้วก็สูงสิบเมตรนะครับ
ถูกโค้นลงมาหลังจากที่จ้าวาดวัดหนองสังประชาบำรุง
ที่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัฐนิคมชนบุรีเนี่ย
สั่งให้คนงานเนี่ยตัดโค้นเพื่อตัดแต่งปรับภูมิทัศน์
รับงานกระถิ่นห้าพฤศจิกายนนี้
นี่เขาก็ค่อยเอาเลื่อยเนี่ยเลื่อยไปนะฮะนี่ฮะ

ปรากฏว่าไปเจอพระแก้วมรกฏนะฮะอยู่กลางลำต้นนะครับ
ก็ช่วยกันนำออกมาแล้วก็นำไปเก็บบูชาไว้ที่วัดนะครับ
พระลูกวัดบอกว่าเจ้าวาดท่านให้หาช่างตัดต้นไม้
ซึ่งก็มาจากที่อื่นแล้วฮะมาตัด
เขาบอกว่าเขาก็ต้องการจะเอาไม้ไปด้วย
นี่ก็จะตัดโค้นออกมาแล้วก็หั่นเป็นท่อนนะครับ
ตัดจนขาดแล้วก็ผ่าลำต้นเนี่ยปรากฏว่าพบพระพุทธรูป
ฝังอยู่ในลำต้นมะม่วงนะฮะเป็นพระแก้วมรกฏสีเขียวนะครับ
เท่าที่ดูเนี่ยคาดว่าเป็นพระเก่านะฮะน่าจะมีอายุเป็นร้อยปี
เพราะปัจจุบันเนี่ยถ้านับจากอายุของวัดนะ ค่ะ
แล้วต้นมะม่วงที่สูงเป็นสิบเมตรมาปลูกอยู่อย่างนี้เนี่ยจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นรูปที่สามแล้วนะฮะ
ถ้าเกิดตั้งแต่เจ้าวาดรูปแรกเนี่ยก็เป็นร้อยปี
องค์องค์นี้องค์เป็นองค์ที่สามแล้วเจ้าวาด หมายถึงว่าต้นไม้คือคุมพระเลยถูกไหม อ่าคุมพระเลย ต้นไม้เป็นต้นมะม่วงไง ใช่อ้อมพระมันอยู่ในกึ่งกลางต้นไม้ อ๋ออยู่ในต้นไม้เลยเหรอฝังในต้นไม้นะ
โอ้โหนี่ฮะคือโชคดีตอนที่เลื่อยแล้วก็แบบไม่ไปโดนกลางองค์พระนะ
ก็ยังได้มาในสภาพสมบูรณ์นะฮะถ้าจะมี
ร่องรอยก็เรื่องของการฝังอยู่ในต้นไม้นะครับทุกผู้ชมครับต้นมะม่วงนะฮะ
ตอนนี้พระแก้วมรกฏองค์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ ถูกเก็บเอาไว้ที่ห้องของเจ้าวาดนะฮะ
ยังไม่มีการนำออกมาบูชาหรือว่าบุรณะนะครับท่านเจ้าวาดบอกว่าเดี๋ยวจะรอให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาตรวจสอบก่อนนะครับว่าจะมีอายุเก่าแก่เท่าไหร่นะฮะ
เป็น โบราณวัตถุสำคัญก็จะมอบให้กับเป็นสมบัติของชาติ
ผ่านทางสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือว่ากรมศิลปากรต่อไป ค่ะ